เราต้องอัปเดตเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องใกล้ตัวเราด้วย
ตอนนี้อัปเดตแบบนี้ค่ะเรื่องของยาฆ่าเชื้อยายับยั้ง
ยังไม่สามารถที่จะผลิตได้ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้จริงในคนปกติทั่วไปนะคะ
ยังอยู่ในขั้นทดลองในห้องปฏิบัติการ
ส่วนเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่

ก็หลังจากที่ไปปุ๊บคุณผู้ชมค่ะกลับมาปั๊บไม่สบายเลยค่ะ
นักข่าวของเราเข้าธรรมเนียบเอ๊ะทำไมนายกยังไม่กลับมาทำเนียบสักที
สงสัย งดทุกภารกิจเลยหลังจากนั้นไม่นาน
นายกรัฐมนตรีได้มีการทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่างดภารกิจกระทันหันตลอดทั้งวัน
วันนี้ขอลาป่วยเพราะเป็นไข้เล็กน้อย ต้องพักผ่อนตามคำแพทย์สั่ง
ช่วงนี้ข่าวปลอมมากขอให้ทุกคนรับสารอย่างมีสติ
จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เราก็สงสัยกัน
ชาวเน็ตก็สงสัยกันว่าเอ๊ะนายกไปติดเชื้อไวรัส
สนามบินสุวรรณภูมิมาหรือเปล่าคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันนะคะว่า
นายกไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาแต่ป่วยเพราะว่าโหมงานหนักมาตั้งแต่
ช่วงปีใหม่แล้วก็มีอาการไม่สบายอยู่แล้ว
ย้ำด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยก็เลยมีการแนะนำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ยกเลิกภารกิจทั้งหมดเนื่องจากว่าพอนายกเนี่ย
มีอาการร่างกายอ่อนแอนายกก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง
ที่จะติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
คณะอำนวยการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคอุบัติใหม่แห่งชาติ
ก็ได้มีการเตรียมเสนอรัฐบาลด้วยนะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่มีการประชุมเนื้อหาการประชุมก็คือเสนอให้รัฐบาล
พิจารณามาตรการป้องกันไวรัสโคโรนาด้วยการยกเลิกวีซ่า on arrival
อธิบายแบบนี้ก่อนนะคะสำหรับวีซ่า on arrival เนี่ย
สำหรับชาวจีนที่จะเดินทางมาในประเทศไทยบางคนอาจจะเห็น
เอาเขามาเที่ยวเยอะเขาไม่ได้ฟรีวีซ่าเหรอไม่นะ
เขาต้องทำวีซ่าแต่เป็นการทำวีซ่าที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง
ตามสนามบินต่างหลังจากนี้ไปนะคะ
ถ้าข้อเสนอนี้ผ่านการประชุมก็จะมีการยกเลิกวีซ่าออนอะไรเวล
ซึ่งจะทำให้คนจีนที่จะต้องมาเที่ยวในประเทศไทยจะต้องทำวีซ่าก่อนนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็นการง่ายขึ้นสำหรับการ ตรวจสอบประวัติสุขภาพ
ค่ะ อ่า ทำให้คนจีน มา ประเทศไทยให้น้อยที่สุดนะครับ
เพื่อจะได้เกิดความสบายใจของคนไทย ยังไงความสบายใจของพี่น้องคนไทย
ความปลอดภัยในด้านสุขภาพของคนไทยต้องมาต้องมาเหนือสิ่งอื่นใด
อันนี้ขอให้ความมั่นใจ คือตอนนี้หมอหนูหรือว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะคะ
บอกว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดเนี่ย
เราเอาอยู่เราควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่กลัวหรอกไวรัสโคโรนา
กลัวไวไฟมากกว่าไม่กลัวไวรัสกลัวไวไฟ
เรื่องของข่าวลวงข่าวปลอมที่ส่งต่อกันนี่นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจปอทก็เลยนำหมายสารเข้าไปค้น สิบห้า จุดเป้าหมายทั่วประเทศ
หลังพบว่ามีคนไปเผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมเรื่องของการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา
ก็บอกว่ามีคนตายจาก ไวรัสโคโรนาในไทยแล้ว
รายด้วยกันที่เป็นผู้กระทำผิดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือรายแรกเนี่ยไปโพสต์บอกว่ามีผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาที่พัทยา
ส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นผู้ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอต่างประเทศที่มีคนล้มลง
ซึ่งอ้างว่าได้รับเชื้อไวรัสโคโรนา
ทั้งสองคนยอมรับนะคะว่าตัวเองทำผิดจริง
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่เป็นการปล่อยข่าวลวงข่าวปลอมที่ทำให้คนตกอกตกใจเนี่ยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาสรุปสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนากันหน่อยนะคะ
เรื่องของการรักษาผู้ป่วยโคโรนาในประเทศไทย
ตอนนี้มีผู้ป่วยได้รับการรักษาจนหาย
แล้วก็คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย
ทำให้ขณะนี้มีผู้ป่วยที่ยังคงอยู่ระหว่างการรักษา
หรือถูกกักตัวไว้เนี่ยสักประมาณแปดรายค่ะ
ส่วนผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคสะสม
ตั้งแต่วันที่สามมกราคมถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมหกสาม
รวมทั้งสิ้นสองร้อยกับอีกสองราย
ซึ่งสองคนเป็นคนขับรถแท็กซี่
ที่มีประวัติรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
ขณะนี้รอผลตรวจยืนยันว่า
จะติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือไม่อย่างไร
ใครที่ทำอาชีพเสี่ยงต่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว
หน้ากากนะคะรวมถึงล้างมือบ่อย